มันรุนแรงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรบกวนและติดต่อกันสามวัน
เราทำตามมาตรการที่มีแต่เราเพิ่มให้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
อย่าให้บริษัท รับทุกอย่าง การลงทุนรถไฟฟ้านี้
ความจริงเรื่องนี้พวกเรื่องเรื่องพวกนี้ผมไม่อยากจะมาพูดกลับไปเรื่องของ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
นะครับ เป็นการลงทุนที่ไม่ใช่ว่าจะจะจะจะจะคุ้มทุนก็เลินขนาดนั้น
เซ็นต์ กทมไม่ได้ให้สักบาทหนึ่งเลย ด้วยการที่ผมผมนี่แหละนั่งอยู่นี่แหละรู้เท่าไม่ถึงการ
กลับมาเล่าเรื่องเก่าให้ฟังนิดนึง
ถ้าผมรู้เท่าถึงการของวันนั้นเนี่ย ผมคงไม่ลงทุนนะครับ
ท่านลองคิดดูสิ ลงทุน ห้าหมื่น ล้าน ดอกเบี้ยเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตอนนั้นไม่ใช่ ตอนนั้นมันเกิน เท่าไหร่ครับ ปีหนึ่ง
เพราะไม่มีหนี้สินอยู่ในบริษัท
จากการลงทุนอันนี้ เพราะเราไปเข้าฟื้นฟูและแปรหนี้เป็นทุน
ทำให้หนี้สินนี้ตัดออกไป ถึงไม่มีภาระดอกเบี้ยและต้นเงิน
ของการลงทุนอันนี้ ถึงได้มีการกำไร
เข้าใจถึงคนลงทุนระบบขนส่งมวลชนโครงโครงสร้างพวกนี้สำหรับประเทศ

จาก บี ที เอส รัฐบาลเป็นคนลงทุนด้าน civil หมด
รถใต้ดิน รัฐบาลลงทุนในด้านอุโมงค์หมด
ผู้ลงทุนเนี่ย ลงทุนในด้านของระบบเท่านั้นเอง
ถ้าตามที่ผมเข้าใจ และผมก็ยืนยันเข้าใจจาก
ของ อีกระบบหนึ่ง เขาก็ลำบากนะครับ
แม้ว่าจะลงทุนเฉพาะแค่ระบบรถ
พอมีอะไรปั๊บก็จะแบบโอ้บริษัทต้องรับผิดชอบอย่างนู้นอย่าง
จ่ายจ่ายต้องจ่ายเงินอย่างนี้คุณกำไรเหลือเกิน
แม้แต่เพียงบางฉบับพูดถึงความร่ำรวยอะไรต่างๆ
อันนี้ผมไม่ได้ใช้อารมณ์นะครับ ให้ความ
ถูกต้องบ้าง เข้าใจบ้าง ซึ่งอาจจะไม่ชอบฟัง
ก็ ผมต้องขออนุญาตว่า ผมไม่ได้ใช้อารมณ์
แต่นี่อาจจะเล่าความจริงให้ฟังว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ได้จะเป็นอย่างไรลงทุนเท่าไหร่ แต่งั้นก็ตามท่าน
คนที่ทำให้ทำให้โครงการนี้มีขึ้นมาในกรุงเทพ
เราเป็นบุคคลที่คิดเท่าไม่ถึงการในวันนั้น
ตรงๆ เพราะเราก็ไม่มี experience เรามีที่ปรึกษา ที่ปรึกษาก็อาจจะ
ผิดก็ได้ ไม่ได้การันตีนะครับว่าท่านยังกำไรเงิน แต่วัน
นี้มาถึงวันนี้แล้ว บริษัทแข็งแรงแล้ว ก็เป็น
ที่ช่วยให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป
โดยการร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับเอกชน